ติดตามข่าวนี้หลายคนคงคิดจะวางแผนจะไปแก้ปีชงกันอยู่
ตั้งแต่ต้นปีนะฮะก็ระวังเรื่องของการไปซื้อของแก้ปีชงด้วย
ดราม่าที่เกิดขึ้นที่มีชายหญิงคู่หนึ่งเขาชงทั้งคู่
แล้วก็ต้องการจะไปแก้ปีชงที่สารเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็ไปเจอแม่ค้าที่ขายชุดแก้ปีชงอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ทำไปทำมาได้รับชุดคอมโบเซ็ตเข้าไปจ่ายเงินเข้าไปหงายเงิบเลย
เกือบเจ็ดพันบาทนะฮะก็เอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ลงในโซเชียล
ก็เป็นข่าวไปแล้วใหญ่โตหลายคนก็มีคำถามมากมาย
อันนี้คือบินที่ได้มาจากแม่ค้านะฮะต่างนานาชุดไหว้เป็นรูปปั้นชุดนั้นชุดนี้นะฮะ
นี่เบ็ดเสร็จหกพันแปดร้อยสามสิบบาททีเดียวนะฮะซื้อจากแม่ค้าแม่ค้าไม่ยอมแจ้งราคาก่อน
นะล่าสุดเนี่ยจากเป็นข่าวไปเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
พร้อมกับท่านภูมิกับสนสำราญราชพันธุ์ตำรวจเอกทศพลอำภัยพิพัฒน์กุล
ลงพื้นที่อันนี้ใบหน้าคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านขายชุดแก้ปีชง
ไหนดูซิติดป้ายราคาแสดงสินค้าหรือเปล่าคุณป้ายังไง
นะคุณป้าภัยหรือว่าหะไทยพรขันติบัญชากุลเจ้าของร้านยอมรับ
ป้าไม่ได้ติดราคาเลยไม่ได้ติดราคาแสดงเอาไว้ให้กับลูกค้าดูก่อนหรอ
นะผิดนะ เออแต่ป้าเนี่ยแค่บอกปากเปล่าเขา
ใครถามก็บอกอันนี้เท่านั้นอันนี้เท่านี้แต่ป้ายราคาไม่ติด
อันนี้ผิดแล้วหนึ่งนะฮะแล้วราคาขายที่เคยติดเอาไว้เนี่ย
ที่หยิบมาเมื่อกี้มันคือราคาเมื่อห้าปีก่อนไม่ได้มีการอัปเดตป้าก็เลย
ได้เอามาติดมาแสดงไว้หน้าร้านคุณป้าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
สุดท้ายจากที่คุณป้าตอบแบบนี้จากที่มีการตรวจสอบในเบื้องต้น
ก็ต้องแจ้งคุณป้าไปว่าเป็นความผิดสำเร็จและมันเกิดขึ้นแล้ว
นะคุณป้าภัยก็โดนปรับไปหนึ่งพันบาทแล้วไปตรวจสอบสินค้าภายในร้าน
ปรากฏว่ามีสินค้าหลายอย่างคุณป้าขายเกินราคาครับนะฮะ
แล้วจะตรวจสอบอีกถ้าเป็นแบบนั้นจริงจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปแจ้งคุณป้าหน่อยครับ
ถ้าเจ้าพ่อเสือก็สามร้อยเก้าสิบ ถ้าคุณจะไหว้เจ้าพ่อใหญ่ด้วยอ่า
คุณจะไหว้ครบหรือไม่ครบอะคะเต็มใจไหว้ทุกอย่าง
บอก มาถึงหน้าร้าน แล้วทำไมถึงมาโพสต์อย่างนี้
ทำให้ร้านป้าเสียหาย อย่างนี้นะป้า
ไม่สงสารป้าบ้างเลยเหรอ นะ คุณป้านิดนึง
คือป้าไปคิดเขาหกพันแปดร้อยเนี่ยถ้าเทียบตามสินค้าเนี่ยนะ
คือหนูอะต้องดูต้นทุนนะป้านะ อย่างเสือองค์ทองบริวารเนี่ย
สี่องค์ป้าคิด องค์ละสามร้อยเก้าสิบบาท
องค์ละสามร้อยเก้าสิบ ต้นทุนป้าซื้อมาเท่าไหร่ ค่ะ อ๋อต้นทุนแบบนานๆเราจะขาย
ทีหนึ่งองค์หนึ่งก็ร่วมสองร้อย อ่าต้นทุนเท่าไหร่คุณป้าต้องนึกนานหน่อย
เพราะบางอย่างอาจจะซื้อมาเก็บไว้นานแล้วนะครับ
ต้นทุนอาจจะสองร้อยแต่ขายสามร้อยเก้าสิบอะไรแบบนี้ที่ที่เราเสนอข่าว
บอกแบบนี้ว่าไม่ได้โจมตีคุณป้านะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ไปสารเจ้าพ่อเสือ
อยากจะอุดหนุนคุณป้าก็ได้แต่ว่าก็ถามราคากันให้ดีก่อนเนอะ
คุณป้าจะได้สามารถทำมาหากินต่อไปทีนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
เจ้าที่ก็เลยต้องแจ้งคุณป้าแบบนี้คุณป้าไหนคุณป้าลองจัดชุดไหว้ปกติ
ติที่คุณป้าขายอยู่แล้วเนี่ยให้ดูหน่อยซิว่ามันมีอะไรบ้าง
แล้วมันกี่บาทชุดเล็กอะสามสิบบาทชุดกลางเก้าสิบบาทชุดใหญ่
ถูกต้องฮะมันจะมีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ชุดใหญ่ก็สามร้อยเก้าสิบ
ครับ นะฮะส่วนชุดไหว้ปีชงที่เห็นอยู่บนโต๊ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นชุดเซ็ตที่จัดเอาไว้ให้สำหรับสองคนซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณป้าภัยเขาบอกแล้วว่าเขาจัดชุดนี้ให้กับชายหญิงคู่นั้นแหละ
เอาไหว้เทพเจ้าในศาลแบบครบทุกองค์เป็นชุดขนาดกลางนะฮะ
ย้ำว่าขนาดกลางนะครับเหตุการณ์เนี้ยคุณป้าบอกว่าอ๋อ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของป้าเองเดี๋ยวป้าจะเอาไปแก้ไขปรับปรุง
หลังจากนี้ใครมาเดี๋ยวป้าจะบอกราคาก่อนว่ามันกี่บาท
มันมีอะไรบ้างส่วนที่ไม่ได้แจ้งราคาก่อนเนี่ย
ถามว่าทำไมวันนั้นคุณป้าถึงไม่ยอมแจ้งชายหญิงคู่นั้นว่ากี่บาท
เพราะเขาโพสต์ว่าเขาเขาถามคุณป้าแล้วอืม
คุณป้าบอกว่าให้เข้าไปไหว้ก่อนเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวคอยจะบอกทีหลัง
คุณป้าบอกว่าก็อีกสิบห้านาทีเขาจะปิดให้แก้ชงแล้ว
ก็เลยบอกเอาไปไหว้ก่อนแล้วค่อยกลับออกมานะฮะ
อยากจะให้ขอพรให้ทันเวลาแบบนี้แต่จริงแล้วเนี่ย
ที่ลูกค้าบอกว่ามาซื้อของประจำจริง
ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะว่าชุดไหว้มันมีอะไรบ้าง
แล้วป้าเองก็รับผิดชอบโดยการพยายามติดต่อ
และโอนเงินคืนให้กับผู้เสียหายไปแล้วด้วย

เขาบอกให้ป้าจัดป้าก็จัดสิคะ
ป้าเป็นแม่ค้าแม่ป้าก็ต้องขาย
แล้วเวลาคิดเงินมามีปัญหา

เวลาอยู่หน้าร้านอีกอย่างหนึ่ง
เวลาจะจ่ายเงินอีกอย่างหนึ่ง

เพราะว่าเขาไม่เต็มใจไหว้
หมดเลยค่ะสลิปก็ยังอยู่นะคะ
ถ้าเขามาช่วยซื้อของป้าสิบปี
ก็น่าจะรู้ป้านิสัยยังไงใช่ไหม
อย่างนั้นคุณจะมาซื้อสักสิบปีเหรอ?

คุณต้องคิดในแง่แบบบางอย่างอย่าฟังความข้างเดียว
วิธีการแก้ไขคนขายติดราคาให้ชัดเจนลูกค้าบอกลูกค้าถามก็
ราคาเขาคนซื้อก่อนจะเอามาถามราคาให้ชัดเจนก่อนจะถือไปไหว้

ชงเต็มเลยนะตั้งแต่ต้นปีเลย หกพันแปด